ไม่หน่อย
เดี๋ยวถือให้พี่

คะ

ถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึง แสดง

พี่โอพี่โอถอย

พี่รบกวนได้ไหม แล้วก็รบกวนพี่ พี่อ๋อกับ พี่อ๋อ
พี่โอ๊ตขยับหน้านิดนึง พี่จอยพี่จอยได้ประกันปะเดี๋ยวพี่อันโอเค พี่อ้อมค่ะขออนุญาตค่ะ เมื่อวานค่ะที่คุณพ่อจะไปที่โรง ค่ะ
ท่านบ่นว่ามีอาการยังไง ท่านบ่นว่ามีอาการยังไงคะ ก็ หาย
ใจไม่ออกแล้วก็เริ่มปวด ด้าน
หลังครับ ตอนนั้นใครอยู่
กับอาเปียกบ้างค่ะ เอ่อน้องชาย
ครับ ผมครับผม ก็พอพ่อบน โอ๊ตพี่โอ๊ต
ปวดมากก็เลย เรียกรถ

ไป ที่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอ
ก็ ให้ยาแก้

อาการ แล้วเราก็ ติดต่อ

พ่อ ก็เลยย้ายไปที่อีก ค่ะ
โรงพยาบาลหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ค่ะ

ก็ อาการก็ ไม่ไม่ดีขึ้น อาการก็แย่
แล้วท่านก็ ไปอย่างสงบครับ
อืมตอนนั้นคุณหมอได้บอกไหมคะว่าอาการมันเกิดจากอะไรยังไง คือคุณหมอมาตอนตอนตอนที่อาการค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนเหมือน

หรือเจ็บหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
เป็นอาการของคนที่เป็นโรค หัวใจ

ก็มาก็ช่วยปั๊ม ค่ะ ค่ะ อืม ปั๊มอยู่นานไหมคะพี่

ปั๊มมันจริงๆก็คือตาม

รอปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ปั๊มอยู่ ค่ะ

สองชั่วโมงกว่าก็ไม่มีสัญ

คะในช่วงหลัง อะไรไงอ๋อ น้องไม่ไหวน้องไม่ไหวแล้ว ๆสุขภาพ ของอาเปียกเป็นยังไงบ้างคะ
โรคประจำตัวอะไรไหมคะ อะพี่โอ๊ต คือคุณพ่อ

น้องน้องชายจะอยู่บ่อย แล้วแก
เป็นอยู่เส้นอยู่เส้นครึ่ง

อย่างต่อเนื่อง แต่

นี้บ้าง อย่างระหว่างที่ช่วงส่งโรงพยาบาล ได้พูดอะไรไว้ไหม ไม่นะ คือไม่
ทันตั้งตัวก็เร็วเร็วมาก

แล้วก็ไม่ได้อะไรอะสุดท้าย

ว่าแบบ ว่า เอ้ยโอโอโอ

ก็ ไปเลย จริงๆแกมีอาการอย่างเงี้ยค่ะมามานานหรือยังหรือว่าเพิ่งเริ่ม
เป็นตอนที่บ่นว่าเมื่อวาน ก็วันเมื่อวาน
มื่อวานนี้ แหละ ปกติเมื่อวาน เลย และเห็นทางพี่โอบอกว่าเหมือนมีการรักษาที่ไม่ถูก วิธีด้วยใช่ไหมคะทำให้คุณพ่อแบบ ไปเร็วกว่าปกติ อืมไม่

ไม่ถูกวิธีอะค่ะก็ก็คงจะ

ว่า เอ่อ อาจจะ
มี สั่งงานอาจจะมี

หลายคนบอก พี่โอติดใจ ติดใจอะไรไหมคะ ก็ไม่

แต่ว่าบางทีอาจจะ ด้วย

ตอน นี้ก็ ค่ะ แต่ทุกคนเชื่อ
ว่าเชื่อว่าทำด้วย
ความหวังดีอะค่ะ อืม ถือว่า

เพราะว่าเดินเดินไปเนาะ เดินเดินเข้า

ไปไม่ต้องไม่ต้องเข็นเข็นไม่ต้องอะไร ยังบอกให้

ปกติมากๆครับ ก็คือก็เดินเข้าอะ แต่ทาง
พี่หนุ่มกรรชัยเองก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าหมอโรคหัวใจจริงๆอาจจะรู้ว่าการปวดข้างหลังเนี่ยมันมาจากโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา ใช่ค่ะ ใช่

โอ้โห โทรศัพท์โทร หาคุณ หมอได้ โหโทรหาใคร ใครยกอะก็ไม่ได้อยู่
อะ นเวศ ไม่ใช่ไม่ใช่ นาเวศ
ผู้ช่วยคุณ พ่อครับ ผู้ช่วยพ่ออะโทรถาม

เป็นผอเก่าของโรงพยาบาลเขาก็เลย

ย้ายมาที่นี่ดีกว่า ค่ะค่ะ อย่างนี้พี่อ้อม เชื่อไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเจอหมอถูกถูกคนถูก

ไม่เป็นถึงวันนี้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วออม

เป็นเป็นเวลาของพ่อมาก

กว่าว่า เรียกว่าพ่อ

ก็เออเออแบบเหมือนเบลอๆแล้วก็เออ

แล้วค่ะ ใครที่ได้อยู่กับ
อาเปียกตอน ที่อยู่พี่โอ คุณ ครับ

พอหัวใจหยุดการ

ว่าเส้นเลือดตีบไปหนึ่งเส้นแล้ว

หารอะไรที่ ถูกใจ แต่ ค่ะ

ฟกต์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อมค่ะแล้วอย่างนี้ด้วยความที่เป็นโรคหัวใจมา ระยะหนึ่ง ค่ะ

อะไรอย่างเงี้ย อืม มีเนาะ ซึ่งเราแบบตกใจ
ว่า อย่างหนังสือที่
เราจะจะแจกตอนเผา

มานานแล้ว อืม เป็นความ

ได้ถามท่านไหมครับว่าทำไมคุณ พ่อถึง รีบทำจังอะไร ทำไมเตรียม ไม่ตอนนั้นเหมือนเขา

เขาเองประมาณนั้นนะคะ อืมแสดงว่ายังไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นลางหรืออะไรอย่างเงี้ย ลางไหมโอ๊ตก็ ไม่ลางนะมันนานไม่นะ

อยากเก็บรวบรวม

แกเรื่องลูกเรื่องชีวิตของ

อันนี้ทำไว้นานหรือยังคะพี่อ้อม นาน
แล้วค่ะนานแล้วค่ะเป็น ปีเป็นหลายปีเนาะ ประมาณเป็นปีไหมคะ พี่อ้อย

วา เจ็ดเดือนเองนะ ใช่เริ่มท

บ้างคะ ก็ ก็ยากนะ

ค่ะ แล้วนอกจากหนังสือมีคำสั่งเสียคำพูดอะไรที่เป้ย
เปล่าที่พูดกับลูกๆคนไหนบ้างไหมคะ พูดกับพี่โอไหม ไม่มีเลยคุณพ่อ

ประมาณหนึ่งครับ อย่างณตอนนี้อาเป็กเองมีอะไรที่ทำค้างไว้แล้วลูกๆจะสานต่อบ้าง เหมือนจะทำ
แต่ยังไม่ได้ทำเนาะ คือ มีละคร

จะสานต่อกับ กับ งาน คุณ เอ้ย ยัง สารไม่ไหว

ก็ สอนมาตลอดเนาะ

มีน้ำอดน้ำทนคือ มัน

น้ำอดน้ำทนที่แบบสูงมาก

ปวดหลัง คือเขาจะไม่ไหวจริงๆนะเราถึงไม่ได้ไม่ได้โทษ
จะรู้ ครับ ใครอะคือแบบ คือต้อง

ตายไปเลยแบบเนี้ยเขาเคยพูดอยู่อะ
คนเด็ดเดี่ยว ไม่รู้เขา และจริงๆตอนนี้คุณพ่อยังมีห่วงอะไรบ้างไหมคะ คิดว่า

เราก็ ใช่ช่วงหลังก็แค่อาจ

กับพ่อเยอะสุดเพราะว่า พี่อ๋อพี่อ๋อ

ตาของเรา พ่อสอนเสมอให้เราแบบให้เราเกิดมาแล้วให้อยู่บนดินให้ขุดดิน แล้วก็ให้ถ่อมเนื้อถ่อม จะร้องไห้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ร้องด้วยหรอก เกิดมาบนดินก็อยู่กับดิน ค่ะพี่โอ๊ต
ใช่คุณพ่อสอนให้
Treat คน treat treat ที่

ตอนนี้มีพี่อ้อมกับ

พี่อ้อมยังเหลือพี่อ้อมอยู่ แต่ยัง

กันไปเราก็ร้องด้วยเลย

ก็ ก็ยังเป็น

ก็เออ ก็

ไป ไม่ต้องห่วงแล้วก็ เราดูแล
กันอยู่แล้ว เราก็เราจะเป็นคนดี
พ่อสอนเรา กำหนดการ

วันเอ่อน่าจะเผาเลย
อะค่ะก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะยังไง

เผา ยัง ยังเราเราคุยกันแค่ ยัง

อาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที

พี่ขอ insert เพิ่มไหมคะ

ภาพอีกสักนิดนึงค่ะ